ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะครับ
โดยที่คนที่ปั่นจักรยานอยู่แล้วก็โดนรถกระบะชน
จนร่างคนปั่นลอยมาอยู่ท้ายรถกระบะ
แล้วรถกระบะก็จะเอาร่างไปทิ้งห่างจากจุดที่ชน

ใช่เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะ

จุดที่เอาร่างมาทิ้งลงข้างทางแบบนี้
ร่างคนที่โดนชนนะคุณนะแทบจะขาดเป็นสองท่อน
ค่ะก็มีบาดแผลตรงหัวตรงหัวไหล่
แล้วเจอเป็นเหมือนกับมีด
มีดยาวเขาเรียกว่าเป็นมีดเหรียญเหมือนมีดตัดอ้อยค่ะ

จุดตรงนี้เนี่ยอันนี้คือมีดที่เขาเรียกกันว่ามีดเหรียญเนี่ยนะคะ
จุดตรงนี้คือริมถนนกำแพงเพชรท่ามะเขือค่ะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายสำเนาพวงนิน
หรือว่าในไก่อายุสี่สิบเจ็ดปี
คือเสียชีวิตในลักษณะที่ใส่ชุดปั่นจักรยานนะคะ

บอกว่าตอนนั้นจูงหมาออกมาเดินเล่น
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนกับเกร็งเหมือนกับเหรียญล่วง
ทีนี้พอมาเดินมาจุดนี้เจอว่า

ลองฟังเสียงชาวบ้านคนที่ไปเจอหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะเพื่อนของผู้ตายเนี่ยก็มาจุดที่เกิดเหตุ

บอกว่าตอนเย็นเย็นเนี่ยนายสำเนากับกลุ่มเพื่อนอะ

ก็จะรวมกลุ่มกันแล้วก็มาปั่นจักรยาน

เพิ่งมารู้ว่าสำเนาเสียชีวิตแล้วนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบดู
ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่เข้าไปตรวจสอบ
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุสักห้ากิโลค่ะ
เจอเป็นรถจักรยานของนายสำเนาเนี่ย
โดนชนขาดเป็นสองท่อนเลยนะ

ก็บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตเนอะ
พอไปดูเนี่ยเอ๊ะเห็นไหมสภาพจักรยาน
มันยับมันป่นปี้ไปหมดเลย

ถามว่าไปดูซิเอ๊ะตรงถนนมันมีรอยรถเบรกไหม

ตอนที่เกิดเหตุมันเกิดกลางคืนทุกคนก็เข้าบ้านกันหมดแล้วแต่ได้ยินเสียงเหมือนกับรถชนนะคะพอมาออกออกมาดูก็เห็นซากจักรยานเป็นแบบนี้แล้วแต่คนขี่น่ะไม่เจอนะทีนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหม
สำเนาปั่นจักรยานจะกลับบ้านถนนมืดด้วยไง

จนร่างกระเด็นไปแล้วคนขับกระบะก็เอาร่างมาทิ้งไว้
ส่วนมีดกับเหรียญน่าจะอยู่บนรถ
พอมีคนเอาร่างในสำเนามาทิ้ง

เพราะว่าจุดที่เจอจักรยานกับจุดที่เจอร่างมันห่างกันนะคุณนะ
กิโลนะคะทีนี้ความคืบหน้า
มีคนพบรถกระบะต้องสงสัยไปจอดอยู่กลางทุ่งนาบ้านโพใหม่กฤษฎีนะคะ

คันนี้ คุณผู้ชมดูรอยข้างหน้าเห็นไหมครับ
ตรงกระโปรงหน้ามันยุบลงไปเลยค่ะ
กระบะอีซูซูสีน้ำเงินเข้มคันนี้ทะเบียนผอพึ่งทอทงแปดสามหกเจ็ดเนี่ยนะคะ
โอ้ยฝากระโปรงมันยุบไปเลยอะ ครับ
แล้วบริเวณล้อหน้าขวาตกลงไปในทุ่งนา

คุณผู้ชมฮะไม่เจอเจ้าของรถนะ

ค่ะแต่ทีนี้มีคนมามอบตัว
มีคนมามอบตัวที่สพเมืองกำแพงเพชรค่ะ

เขาบอกแบบนี้ผมนี่แหละเป็นคนขับรถกระบะคันนี้
แล้วไปชนจักรยาน
ลากร่างของนายสำเนาติดหน้ารถไป
แล้วก็นำร่างของนายสำเนาลงข้างทางแล้วก็หลบหนีนะคะ

ว่าเขาลงไปเอาร่างของผู้ที่เขาชนเอาไปทิ้งจริง
ใช่ค่ะไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายนะ
ลองฟังเขาดูค่ะ จะเลี้ยวเข้าบ้าน
คุณผู้ชมฮะคือตอนชน
ร่างของคนที่โดนชนนะคนขี่จักรยานคุณ
ค้างอยู่บนรถเขาตรงหน้ารถนี่แหละฮะ
แต่ว่านี่คนขับรถคือนายจิรพงศ์เอาร่างเขาลง
ก็นี่ไงตอนแรกที่กระเด็นขึ้นมาข้างหน้าใช่ไหม
คือตัวตัวคุณจิรพงศ์เองเขาก็ตกใจ
พอมาถึงตรงนี้ก็จอดรถประคองร่างนักปั่นนะมาไว้ข้างทาง

แล้วมีดตัดอ้อยที่เปื้อนเลือดวางอยู่หลังท้ายกระบะ
อาจจะหล่นลงมาช่วงที่จอดรถแล้วก็นำตัวในสำเนาลงจากรถ
มีดเขาบอกว่าเขาเก็บไว้หลังรถกระบะอยู่แล้ว
มันก็กระเด็นกระดอนตอนที่ชนนั่นแหละฮะ
เพราะว่าเรื่องมีดมันเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันนะ
ตอนแรกที่ไปเจอมีด

ว่าใช้มีดในการฆ่าหรือฆาตกรรมอะไรนะฮะ
ยืนยันนะว่าไม่ได้มีเจตนาจะชนไม่ได้มีเจตนาจะทำร้าย
แต่ที่หนีไปตกใจแล้วก็กลัว
คือเขาเลยตัดสินใจว่าไม่ได้พาไปโรงพยาบาลไม่ได้จอดรอนะคะ
ตำรวจตอนนี้กำลังสอบปากคำแล้วก็รวบรวมหลักฐาน
แจ้งข้อกล่าวหาเพื่อดำเนินคดีกับนายจิราพงศ์
ส่วนที่กระบะที่ไปเจอเลือดเอ๊ะคุณไปเจอรอยเลือดติดอยู่
มันขัดแย้งกับคำให้การของคุณจิราพงศ์นะ
เพราะว่าตอนแรกคุณจิราพงศ์บอกว่า
เฉียวรถจักรยานแล้วทำให้นายสำเนาเนี่ย
กระเด็นขึ้นมาติดบนหน้ารถ
เขาบอกแบบนี้แต่ทำไมไปเจอรอยเลือดติดอยู่ตรงกระบะเนี่ย
เพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวต้องดูนะ
ว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องนี้มันคือยังไงกัน
อุ้มร่างของคนที่โดนชนมาไว้ท้ายรถหรือเปล่า
แต่เขาบอกแค่ว่าเขาค่อยประคองร่างลงมาไว้ข้างทาง

เพราะเขาเพิ่งจะมอบตัวนี่เองนะครับ